มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถไม่ได้ล็อกประตู

มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจะมาดึงประตู

โชคดีผู้หญิงคนนี้ยังมีสตินะครับ

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มาดึงประตูนะฮะ
แต่เราทำลูกศรให้แล้วนะครับสีแดงแบบนั้น
เห็นแขนเห็นมือยื่นพยายามจะเปิดประตูกระบะคันนี้นะครับ
คือผู้หญิงคนหนึ่งนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยไว้
ในเพจประเทศคอนก็ของนครศรีเขานะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิด

มาพร้อมกับน้องสาวมาจอดซื้อของภายในปั๊มน้ำมัน
ที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็น้องสาวของเธอเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ลักษณะการจอดก็เข้ามาจอดแบบนี้นะครับ
ส่วนเธอเองก็นั่งรอในรถคนเดียว
จากนั้นผู้ชายเสื้อสีส้ม
ตอนแรกผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ที่โต๊ะม้านั่ง
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนี่มานั่งแบบนี้นี่
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็หันมามองในรถสักครู่หนึ่ง
อาจจะเห็นว่าในรถมีเธอนั่งอยู่คนเดียว

ผู้ชายคนนี้ก็เลยลุกพลวดพลาดขึ้นมาเลยนะฮะ
ขึ้นมาเดินเข้ามาข้างรถของเธอ

อีกสักครู่หนึ่งจะเห็นว่าผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้

จะไปเปิดประตูรถของผู้หญิงนะครับ

ตอนแรกนะเดินมาเคาะก่อน
เคาะกระจกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามที่จะดึงเปิดประตูทันที
กล้องมุมนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นผู้ชายลุกนะฮะ
ยังไม่เห็นนะครับแต่เดี๋ยวอาจจะเห็นนะ
แต่จังหวะนั้นนะครับคนส่งของรถคันข้างเนี่ยนี่เห็นแล้วฮะเห็นแล้วนะฮะ
ลุกไปแล้วนะครับก็หลุดกล้องวงจรปิดตรงนี้ไป

คือกล้องวงจรปิดมุมนี้เห็นเขาเคาะไหมครับ

สักครู่หนึ่งก็จะดึงเปิดทันทีเลยนะฮะ
แต่จังหวะนี้แหละครับก็มีคนของรถส่งของคันข้างเนี่ย

ผู้ชายเสื้อสีส้มก็เลยรีบเดินหนีไปนะครับ
แต่ว่าผู้หญิงในรถบอกว่าโอ้โห
สายตาของผู้ชายเสื้อสีส้มเนี่ยยังจ้องมองมาที่รถของเธออยู่ตลอดเวลาเลย
นะครับเธอก็เลยโพสต์อีกว่าไม่อยากจะคิดเลย
ถ้าประตูรถล็อกไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อาจจะมีการชิงทรัพย์ชิงรถทำร้ายร่างกายเธอเกิดขึ้นก็ได้นะครับ
ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ขอให้ไปแจ้งความเอาไว้
หรือใครที่รู้จักว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แจ้งความให้หน่อยแจ้งเบาะแสให้หน่อยนะครับ
เพราะว่าตัวเธอเองก็จะเอาคลิปหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความเหมือนกันนะครับ